ไปกันต่อที่ตรังเลยนะคะนี่ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียน
คุณเขาร้องเรียนมาราทอนต่อเนื่องมาห้าปีแล้วนะ
ถนนสายหลักของเขาอะค่ะมันพังเละไม่เป็นท่าเลยนะ
เป็นหลุมเป็นบ่อโดนน้ำกัดซะรถวิ่งสวนกันไม่ได้อะครับ
คุณผู้ชม เห็นไหมคะอันนี้เรียกถนนนะคะ นี่ไง
คือมันวิ่งสวนกันไม่ได้จริงเหลือเลนเดียวเลย
แล้วที่สำคัญก็คือว่าเขามีป้ายติดเตือนนะ
เป็นป้ายเล็กเขียนด้วยตัวอักษรเล็ก
บอกว่าโปรดระวังทางชำรุด ต้องพูดเสียงเล็กด้วยใช่ไหม
เล็กตามตามตัวอักษรแล้วก็ป้ายคือมันชำรุดหนักมากอะค่ะ
อันนี้เป็นถนนสายบางศักดิ์นาเกลือใต้นะคะอยู่ที่หมู่สามตำบลนาเกลืออำเภอกันตัง
ชาวบ้านบอกเป็นแบบนี้มาห้าปีกว่าแล้วอะค่ะ
ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลหรือว่าซ่อมแซมเลยแจ้งก่อแล้วอะไรก่อแล้ว
ทีมข่าวเราลงไปดูก็เป็นอย่างที่ชาวบ้านเขาว่าจริง
มันโอ้โหมันกัดซ้อเข้ามาเกินครึ่งถนนเลยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่านายจำนงแทร่จัวชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
บอกว่าที่ถนนซุดแบบนี้เพราะว่าน้ำมันกัดซ้อ
เนื่องจากว่าฐานข้างล่างอาจจะไม่แข็งแรงแต่มันก็ไม่ควรปล่อยทิ้งเอาไว้จนห้าปีกว่าแบบนี้ค่ะ
เคยลงเฟซบุ๊กแจ้งเตือนไปที่อบจเจ้าของโครงการแล้วด้วยนะ
แต่ก็ไม่เห็นมาทำอะไรสักทีบอกแค่ว่าเออเนี่ยมีงบแล้วล่ะ
แต่ก็จบไปแค่นั้นบอกแค่ว่ามีงบแล้วแต่ไม่มาทำไม่มาแก้ไข
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วเมื่อไหร่ถนนเส้นนี้จะได้รับการซ่อมแซมสักทีค่ะ
สี่ห้าปีห้าปีได้นะประมาณห้าปีได้เคยลงเฟซแจ้งเตือนไปกับอบจเจ้าของเจ้าของโครงการนี้ก็
ครั้งแล้วแต่ก็ไม่เคยได้รับความ
ช่วยเหลืออะไร ไม่เคยได้ได้ได้ตบได้รับการตอบรับด้วย ครับเขาบอกว่ามีงบแล้วแต่ไม่รู้เขาจะทำตัวใด
ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านมันก็ เนี่ย เนี่ยขับรถไปมาไปมาอยู่นี่
รถส่วนรถยนต์ส่วนกันไม่ได้แล้วตอนนี้ให้มาซ่อมเสียเร็วๆ
เป็นห่วงไอ้ พวก คนที่เขาใช้รถใช้ถนนบทเด็ก
ซึ่งทางตรงนี้ก็คือทางเส้นจร ไปโรงเรียน
อันตรายนะถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเส้นนี้เป็นถนนสายหลักด้วย
จริงเขาบอกเมื่อก่อนมันยังไม่ได้พังยับเยินขนาดนี้
ไม่ได้พังมากขนาดเนี้ยค่ะแต่เพราะว่าถูกปล่อยทิ้งไว้นาน
มันก็กัดซ้อเข้ามาเรื่อยจนตอนนี้เหลือทางให้รถวิ่งได้แค่เลนเดียว
ส่วนในหมู่บ้านเองถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นแล้วเนี่ย
ถ้าบอกว่ามีงบแล้วนะลงไปช่วยซ่อมแซมไปช่วยดูแลกันหน่อยนะคะ